วันนี้เขาวาระเดียวคือการจะเลือก โหวตเลือกคุณพิธาเป็นนายกหรือไม่ โหวตนี่แหละ
เขาก็จะพูดเรื่องนโยบายของพรรคก้าวไกลของคุณพิธาเรื่องแก้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
แล้วก็สามเรื่องนี้แหละที่คุณสมชายกำลังอภิปรายอยู่ ครับผม
มีคนไปร้องแล้วก็สารมูลรับเรื่องไว้แล้ว เรื่องนโยบายของคุณก็ก็เรื่องหนึ่งหนึ่งสองนี่แหละ ใช่ครับ
เข้าข่ายการล้มล้างการปกครอง คุณพิธากับทางเลขาธิการพรรคก้าวไกล ใช่ฮะ ครับ
ก็ขึ้นชี้แจงเป็นระยะ อ่า อาจารย์โอฬารเอา เอาเรื่องไหนดีที่อาจารย์มองว่า ครับ ครับ
เขาชี้แจงได้ไม่ได้อย่างไรเอาหนึ่งหนึ่งสองก่อนไหมเพราะว่าเป็นเรื่องแรกเลย
คุณชาดาไทเศษขึ้นก่อนเลยภูมิใจไทยเออ คืออย่างนี้ผมขอขยายที่ ท่านอาจารย์นะครับ ได้พูดเอาไว้นะ ครับว่าคือเรื่องนี้เมื่อวานมันเป็นเหตุ ครับใช่อืม
มันเป็นเหตุ วันนี้ขยายเหตุ เรื่องหนึ่งหนึ่งสอง นะครับขยายเหตุ อันนี้หมายถึงเรื่อง หนึ่งหนึ่งสอง
ถ้าเราดูนะ ทั้งสสทั้งสวนะครับ ให้น้ำหนักนะครับขยายเหตุเมื่อวาน ครับ ใช่ครับ
เพื่อมาสร้างเหตุใหม่ เหตุใหม่ก็คือตอนนี้เขาต้องการความชอบธรรม ใช่
และต้องการหาเหตุหาหลังพิงว่าทำไมสวนะครับจะไม่ยกมือโหวตให้
คือตอนนี้สวกำลังโดนกดดันอย่างหนักนะครับจากประชาชนจากสังคมคือ
อย่างนี้ก็คือต้องยอมรับว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเขามีความชอบธรรมมากที่สุด
ณเวลานี้เขาได้เสียงอันดับหนึ่งเขารวมกันแปดพรรค
เขาสามารถรวมเจตจำนงของประชาชนได้
เจตนารมณ์ของประชาชนในหลักการเนี่ย

การจัดตั้งรัฐบาลปั๊บจะนำไปสู่การนำนโยบาย
นโยบายไป ไปนำเสนอไปไปปฏิบัติ
ตามสัญญาประชาชนเอาไว้

แต่จะผ่านไปจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ย
มันก็ต้องผ่านสว และสวรู้ดีว่า อืม
รัฐบาลมันตั้งมาจากมันกำลังจะมาจากเจตนารมณ์
เพราะฉะนั้นเขาต้องหาเหตุไงฮะ
หาเหตุว่าทำไมเขาจึงไม่สามารถให้นะครับคุณพิธาไปได้

มันเป็นเหตุที่สังคมให้ความสนใจมากที่สุด

แล้วก็เรื่องนะครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยกระทบโดยตรงนะครับกับพรรคก้าวไกล

ถ้าเขามีเหตุแบบนี้เขาสื่อสารแบบนี้

ว่าเขาไม่สามารถที่จะให้คุณพิธาไปได้
ถึงแม้ว่าคุณพิธามาจากเสียงข้างมาก

มันไปกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ

มันเป็นเรื่องของสภาผู้แทน

ตามระบบให้กับพักการเมืองที่รวมเสียงข้างมาก

ซึ่งผมคิดว่าเราต้องระมัดระวัง

เมื่อเช้าเนี่ยนะครับตอนท่านแรกเลยเนี่ย

ท่านว่าคำพูดของคุณชาคุณชาดาว่าอะไรนะครับจะออกกฎหมายให้ไปอะไรไปยิงกันได้อะไร กันได้เนี่ยนะครับ ถูกครับ คือเรื่องอย่างนี้เนี่ยนะครับผมเรียนว่า แม้ว่า สมาชิกรัฐสภานะครับ คุณชาดาเปรียบเปรียบเปยยกตัวอย่าง อืม
มีสิทธิ์ที่จะอภิปรายเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับ
คุณพิธาเนี่ยแต่ผมคิดว่าต้องยืนอยู่บนหลักการนะครับว่า
ประเทศไทยเนี่ยเราปกครองกันด้วยกฎหมาย อ่า
ให้สังคมนี้มันไม่เคารพกติกา นะครับไม่ว่าจะฝ่ายใดฝ่ายฝ่ายเชียร์หรือฝ่ายแช่งก็แล้วแต่นะครับ ครับ
อันนี้ก็ต้อง ก็ต้องท้วงกันแรงๆว่าต้องหลีกเลี่ยงนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็คิดว่า
แล้วเมื่อกี้นี้คุณพิธาก็แสดงความโชว์เหนือหน่อยนะครับเมื่อกี้นี้ก่อนเราเข้ารายการใช่ ไหมครับครับ
คุณพรเพชรประธานที่ประชุมนะครับก็บอกพูดเรื่องศาลเตี้ยใช่ไหมฮะ
คุณพิธาก็บอกว่าอ้าวก็ถอนคำว่าศาลเตี้ยนะครับเราก็จะเห็นว่าชั้นเชิงนะครับของคุณพิธาเองนะครับ
แม้ว่าสถานการณ์โดยรวมเนี่ยนะครับดูเหมือนจะตั้งรับ แต่เนื่องจากว่านี่มันเป็นการถ่ายทอดสดนะครับ อืม
ก็มีการใช้กลยุทธ์ในการสื่อสารกับชาวบ้านในเชิงรุกเหมือนกัน แสดงให้เห็นศักยภาพความเป็นว่าที่นายกว่า
เฮ้ย ผมก็มีความอดทนเพียงพอนะผมเป็นคนที่ก็เรียกว่ารู้ว่าอะไรมันควรจะต้องถอยอะไรมันจะต้องเดินหน้านะครับ
คุณพิธาก็กำลังใช้กลยุทธ์นี้นะครับในการแหวกวงล้อม นะครับแม้ว่านะครับดูเหมือนว่ามันจะลางเลือนนะครับ
แต่ผมต้องการจะให้เห็นภาพว่าวันนี้ในท่ามกลางที่คุณพิธาเนี่ยโดนล้อมไว้เอาไว้หมดแล้ว
กระบวนการการแหวกวงล้อมของพรรคก้าวไกลนะครับ นอกจากข้างนอกสภานะครับแล้วเนี่ย
การแสดงในสภาตอนนี้เนี่ยก็ซ่อนไว้ด้วยกลยุทธ์ในการแหวกวงล้อมด้วย เหรอฮะ
ถูกต้องครับเพราะเราอย่าลืมนะครับว่าการประชุมสภาวันนี้เนี่ย ครับ
เป็นการประชุมต่อหน้าสายตาประชาชนอีกเจ็ดสิบล้านนะครับ ถูกต้องครับ เอาถ่ายทอดสดอยู่ฮะ
เพราะฉะนั้นการแสดงทุกอย่างของคุณพิธาเนี่ยมันเป็นโอกาสนะครับ
มันก็เหมือนกับที่พรรคก้าวไกลเคยได้รับโอกาสตอนไหนครับทุกเวทีดีเบต
ซึ่งอันนี้มันคือความต่างนะครับขณะที่พรรคอื่นคุณอุ๋ยคงจำได้ว่า
ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเวทีดีเบตใช่ไหมครับ
พรรคก้าวไกลก็จะให้ความสำคัญวันนี้กลยุทธ์นั้นก็ถูกนำมาใช้อีก นะครับ อ่า
แต่ส่วนว่า จะชนะใจสมาชิกรัฐสภาเปลี่ยนใจหรือเปล่านะ ครับ
เดี๋ยวก็คงจะต้องรอดูตอนโหวตนะครับ
ตรงนี้นี่แหละสำคัญนี่แหละผมว่าท่านผู้ชมเองก็ติดตามอยู่
แล้วก็อยากจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วคุณพิธาเนี่ยผลการโหวตให้เป็นนายกเสียงจะถึงไหม
นี่วันนี้มีสวลาออกท่านหนึ่ง